คือผู้เสียหายเนี่ยเขาร้องเรียนมา

เป็นสื่อกลางในการช่วยหน่อยได้ไหม
เขาบอกว่าเขาถูกรถแท็กซี่คันหนึ่ง
เปลี่ยนเลนกระทันหันมาชนจนเขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียหายครับ
อะภาพจากกล้องวงจรปิดอาจจะไม่ชัด

จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่บริเวณถนนกาญจนาพิเศษมุ่งหน้า
บางแคตำบลปลายบาง อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี

รับบาดเจ็บนี่คือผู้เสียหายนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ครับไปที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ไปที่บ้านของนายกัมพลใจยั่งยืนอายุยี่สิบเก้าปี
แล้วก็ไปเจอกับนางสาวสร้อยฉัดทิราชัยอายุสามสิบห้าปี
สองคนเป็นผู้เสียหายครับตอนนี้ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ด้วยกันสองคน
นายกัมพลเล่าว่าในวันเกิดเหตุคือเวลาประมาณสักตีห้าของวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
ตัวเขาเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ถนนตรงเลนกลาง
แล้วรถแท็กซี่คู่กรณีขับอยู่เลนขวานำหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของเขา
แต่จู่รถแท็กซี่ขับเปลี่ยนเลนกระทันหันมาปาดหน้าเฉียวชนรถของเขา
จนเขาเนี่ยเสียหลักล้มลงไป ภรรยาที่นั่งซ้อนท้ายกระเด็นตกจากรถ
น่าสงสารหัวกระแทกพื้นนอนหมดสติในตอนนั้นเลย
แล้วไปชนท้ายรถบรรทุกหกล้อที่จอดอยู่
โอ้โหแล้วไปเนี่ยไปอยู่ข้างใต้ท้องรถหกล้ออะครับ
ยังเคราะห์ดีที่รถบรรทุกจอดอยู่

คือเขาบอกว่าทั้งตัวเขาแล้วก็ภรรยาเขาได้รับบาดเจ็บมาก
ต้องการให้ผู้ที่ขับรถมาชนเขาก็คือคนขับรถแท็กซี่

ฝากตำรวจให้ติดตามเรื่องให้ผมด้วยนะครับ เพราะผมก็เจ็บแฟนผมก็เจ็บนะครับ คงคงไม่รอดแน่เลยพี่เพราะผมใส่หมวกกันน็อกทั้งคู่เลยครับวันนั้น คือเขาบอกว่าแท็กซี่คันนั้นเหมือนว่าจอดลงมาดูนะตอนที่ชน

แต่สุดท้ายเห็นว่าตัวเขาก็นอนนิ่ง

อยู่ตรงพื้นขับรถหนีไปเฉยเลย
ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะว่าวันนั้นคุณชนจริงแล้ว
คุณเนี่ยนะฮะ แบบว่าอยากจะแสดงตัว
อยากแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าจะมารับผิดชอบ

แต่ในตอนนี้ครับทางตำรวจเนี่ย
เขาก็ทำการติดตามรถแท็กซี่คันดังกล่าว

เพราะอย่างหนึ่งที่มันชัดก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดอะเนาะ ใช่

ถ้าคุณเป็นคนขับรถแท็กซี่ในวันนั้น
เห็นข่าวนี้แล้วเราก็เข้ามานะฮะ

ใช่ค่ะก็ยังไงฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจละกันเนาะ

อันนี้ก็ต้องบอกว่าเห็นใจมากเหมือนกันเนาะคุณผู้ชม